ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นี่ขนาดว่าไม่ใช่ญาตินะ

ถ้าเกิดว่ามีคนเจ็บต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน

แต่ทีนี้มันมีเรื่องเกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
น้องชายของคนเสียชีวิตมาร้องสื่อ

นี่ลูกศรสีแดงชนแล้ว
เห็นไหมคะผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์

รถคันที่เขามาตรงลูกศรสีเขียว

ต่างคนต่างเจ็บต่างคนต่างเจ็บ

น้องชายของผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค

ใช่ค่ะชนดูเหมือนไม่แรงนะคะ

บอกว่าตำรวจเนี่ยที่ไปที่ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย

แล้วก็ไม่เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ

พาไปโรงพักไปวัดปริมาณแอลกอฮอล
คุณผ่านกระบวนการฝึกปฏิบัติการแบบไหนมา
สพบังละมุง ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหมคะ แล้วเขาเจ็บ เฮ้ยชัดเจน โอ้โห

และเนี่ยคำถามสังคมตั้งคำถาม
แล้วยังไงรู้ไหมคะพี่ต้นไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไม่พบ
หลังจากนั้นมีอาการเหมือนกระอักเลือดนะคะ
เลือดไหลออกจากปาก จากจมูก ใช่เขาเสียชีวิตนะคะ คือมันช้ำใน

คงมึนงงอยู่นี่ดูเหมือนคนจะไม่
ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตอะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะคุณธนวัฒน์ที่มาทางตรง อันนี้คือผู้เคราะห์ร้ายที่ตาย
คุณธนวัฒน์เลือดไหลออกจากปากไหลออกจากจมูกส่วนคู่กรณีชื่อว่านางสาวนัช
รอตื่นยังฮะเชิญที่หน้าจอทีวีฟังคุณโรสลินต่อด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ลูกน้องท่านเลยฮะ นี่ค่ะ ชี้พิกัดนิดนึงไหมว่าเหตุการณ์เกิดตรงไหน
โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งที่บางละมุงจังหวัดชนบุรีเหตุการณ์เกิดหนึ่งทุ่ม
ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา

นี่ค่ะตอนเขาเสีย ชีวิต นี่ค่ะตอนแรกเนี่ยเอาตัว แล้วคนรู้สึกแทนได้อะอย่างเงี้ย
คือตอนที่เริ่มมีอาการกระอักเลือด
ตำรวจสพบังละมุงตอนนั้นเอาตัวคุณธนวัฒน์

เอาตัวส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชนบุรี

สุดท้ายเขาตายนะคะสักประมาณห้าทุ่ม

ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
น้องชายผู้ตายเนี่ยต้องร้องนะคะ

กับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสพบังละมุง
ถ้าเกิดว่าท่านอยากอธิบายเนี่ย
อธิบายได้นะคะเราพร้อมฟังทุกฝ่าย

ฝั่งน้องชายของผู้ตายนะคะ

จากปากน้องชายของผู้ตายเล่าเหตุการณ์
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะวันนั้นค่ะ

ตำรวจจราจรชุดนี้
ทั้งชุดและคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย

ทำไมคุณไม่พาไปโรงพยาบาล อืม

คุณดูไม่เป็นคุณดูไม่เป็นคุณก็ไม่ต้องดูสิ
คุณให้พยาบาลมาประถมคนชนกันมันต้องประถมพยาบาลก่อน
ว่าเบื้องต้นว่ามีอะไรบาดเจ็บไหม

แล้วคุณไปใส่กุญแจมือตวนเขา
แล้วเขานอนสลบอยู่ตั้งนานคุณบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรเลย

คู่กรณี ไปที่โรงพยาบาลนะครับ

พี่ผมไม่เป็นไรเลยแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือไม่รู้หรอกว่า สุดท้ายแล้วตำรวจจะแจ้ง ข้อกล่าวหาอะไรยัง ไงนะ ผม ต้องการ ให้ ตำร

เนี่ยดูค่ะแล้วตำรวจสพบังละมุงไปใส่กุญแจมือเขาทำไม

แล้วตอนที่อยู่โรงพักไปยึดโทรศัพท์เขาด้วย
เขาติดต่อยาดเขาไม่ได้ผู้ตาย
ผิดทุกข้อถ้าเราหากทำข้อสอบในในห้องเรียน

เขาไม่ได้ไปฆ่าใครตายเหมือนที่พี่ต้นบอก
ขนาดว่าคนฆ่าคนตายแล้วไอ้คนที่ไปฆ่าคนตายมันเจ็บอะ

คือขั้นตอนปฏิบัติมันผิดตั้งแต่ต้น
ต้องไปดูว่าไอ้ข้อมูลชุดแรกที่ตำรวจได้ไปได้ว่ายังไง

พลตำรวจตรีอัฐศิษย์กิจสหาร
ผู้การจังหวัดชนบุรีบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

สอบตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้น
หากพบว่าผิดหรือทำเกินกว่าเหตุ
ต้องลงโทษ ต้องลงโทษนะคะเออชีวิตมันเอาคืนไม่ได้ด้วย นะคะ เขาตายไปแล้ว ใช่ฮะ